ส่วนเรื่องราวของฟุตบอลไทยนะครับก็มาดูกันที่
ผลการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกด้วยแล้วก็ความพร้อม
มิรวรรณรายวัชก็เดินทางไปดูเกมลีกนะครับทุกสโมสรที่เขา
ก็อยู่ที่สนามด้วยนะครับก็รอเช็คผลงานของสามนักเตะไทยใน
เจลีกด้วยก่อนจะประกาศรายชื่อทีมชาติไทยในชุดทำศึกคิงส์
ครั้งที่สี่สิบหก ซึ่งก็จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง แล้วก็ ยี่สิบห้า
มีนาคมนี้นะครับสามคนของเจลีกคือชนะทิพย์สงกระสินของ
คอนเซอเรซัปโปโรธีรทรบุญมาทันของวิโซโกเบและ
ธีรสินแดงดากองหน้าของซานเฟชเช่ฮิโรชิมานะครับต้องดูว่าจะมีโอกาส
โชว์ฝีเท้าในหลีกญี่ปุ่นหรือเปล่านะครับแต่แน่นอนช่วงแรกของการปรับตัวนะครับ
ถ้าไม่เจ็บหรือว่าไม่มีปัญหาแต่อย่างใดเนี่ย
เชื่อว่าสามคนนี้ก็คงจะเป็นกำลังหลักนะครับ
ของทีมชาติไทยในรายการนี้แน่นอนครับ
การเปิดฉากในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ของเจลีกญี่ปุ่นนะครับ
วิสเซลโกเบของธีรทรจะบุกไปเยือนซากันโทสุ
ขณะที่ซานเฟชเช่ของธีรสินนะครับ
จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของคอนซาเรซัปโปโร
ที่มีชนะทิพย์สงกระสินนะครับอยู่ในทีมวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์
เมืองต้นนะครับสี่สิบคนที่รายวัชจะประกาศรายชื่อนะครับ
แล้วก็จะส่งชื่อให้กับฝ่ายจัดการแข่งขัน
มีนาคมแล้วก็ยี่สิบห้ามีนาคมครับ